คุณผู้ชมคะที่ชัยนาธค่ะ
มีคนไปเจอผู้ชายคนนึง
นอนอยู่ในคลองเหมือนกับเสียชีวิตคือนอนลอยคอเนี่ยค่ะ
เขาก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าพบศพคนตาย

ข้ามคลองชลประธานใต้สะพานแบบนี้ค่ะ

ตำรวจกู้ภัยแพทย์เพราะว่าชาวบ้านเขาเจอแบบนี้
แล้วเขาก็แจ้งว่ามีผู้ชายนอนตายอยู่ในน้ำ
ใต้สะพาน เลยอะหน้าซิดเลยอะ
โอ้โหพอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดูเอ๊ะ
มันมีกระเป๋าเดินทางสีดำวางอยู่ริมถนนแบบนี้
มีมือถือมีขวดน้ำอยู่บนสารา

มีรองเท้ามีเสื้อผ้าอยู่ในป่าย่าริมคลอง โอ้โห
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ตัวขาวซีดหน้าซีด
คือตายแล้วแน่ลอยมาอยู่ในคลอง

ไม่กระโดดน้ำตายก็ต้องถูกใครฆ่าแล้วก็ทิ้งน้ำ

ทีนี้ค่ะ ทางอาสามูลนิธิร่วมกับตันยูกับเจ้าหน้าที่อีกคนนึงนะคะ
นายนิพนธ์ปัญญาธรเขาก็เลยลงไปที่คลอง

จะไปนำศพขึ้นมาเพราะว่าศพลอยเหมือนกับอืดอยู่เนี่ยนะคะ
หน้าขาวซีดอย่างเงี้ยค่ะครับ
ทีนี้พอไปจับตัวจะลากขึ้นมาศพนี้ลืมตาค่ะ
ลืมตาสะดุ้งขึ้นมาค่ะ

คือมันร้อน เลยมานอนแช่น้ำค่ะ
เดี๋ยวไปดูเขาหน่อยฮะช่วงที่จะเข้าไปไปลากศพใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผลโยกหน่อย

ไม่ตายแต่ เออเป็นไงแล้วเออเป็นไงแล้ว เออเป็นไง ซื้อหวยถูก

กัน เออคนที่ไหน

นอน แล้ว
เมาเปล่า ฮะ กินเหล้ามาเปล่า ไม่ได้กิน ไม่ได้เมา
ไปนอนกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ประมาณสองชั่วโมง
รู้ไหมข้างบนเขาทำอะไรกันบ้างอะ ไม่มีใครอยู่อะ
คนเขาอยู่กันให้เต็มเนี่ยรู้ไหม ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
จำชื่อตัวเองได้ไหมเนี่ย ชื่ออะไร อำนาจ นามสกุล
อายุ อายุสามสิบ คนที่ไหนคนที่ไหน คนชัยนาท บ้านอยู่ที่ไหนตำบล
ไปทำอะไรลงไปนอน พี่ลงไปในน้ำเลยร้อน
เขาจะมาชันสูตรศพรู้ไหม โอ้โห งงเลยมึนงงเลย
เกือบไปแล้วนะอำนาจเกือบจะชันสูตรแล้วนะนึกออกมา

นี่ถ้าไม่ตื่นอีกทีนี่ไปตื่นนู่นเลยนะ

คือเจ้าหน้าที่ถามนี่ไม่รู้เลยเหรอว่า
ว่าเขามาอยู่กันข้างบนเนี่ยเขามาทำอะไรกันบ้าง

มากันยี่สิบกว่าคนนะเจ้าหน้าที่ตำรวจกู้ภัยเนี่ยดูสิแล้ว
แล้วทำไมต้องทาหน้าขาวด้วยก็ไม่เข้าใจ
คืออำนาจบอกว่ามาจากสุพรรณ

เมาค่ะมาถึงตรงนี้เห็นว่ามีคลองส่งน้ำ
ก็เลยอะวางกระเป๋า
วางขวดน้ำวางโทรศัพท์
ถอดเสื้อลงไปแช่น้ำคลายร้อนซะหน่อย
แล้วก็หลับในน้ำซะเลย
อย่างนี้ค่ะชาวบ้านบอกโอ้ดีนะที่ฟื้นขึ้นมาตอนกลางวัน

นายนิพนธ์ปัญญาธรอาสามูลนิธิร่วมกับตันยู
ก็เลยบอกว่าตอนนั้นก็ลงไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ
ที่ลงไปเนี่ยคือจะถ่ายรูป
แล้วก็จะเอาศพขึ้นมาให้แพทย์ชนะสูตร
แต่เขาก็สังเกตว่าอ้าวศพนี้อยู่ดีก็ลืมตา
ยังมีชีวิตอยู่กู้ภัยเขาบอกว่าทำงานอาสามาสิบกว่าปีอะ
เจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรกค่ะ จะเอื้อมือไปจับ เขาลืมตา

เออคือหลับในน้ำอะ

คืออย่างนี้มีคนเข้าไปมุงดูเหตุการณ์

จะผ่านตรงนั้นเพราะว่าตัวเองจุดหมายปลายทางคือพิจิตร

พูดพร่ำทำเพลงถือกระเป๋าขึ้นรถกับเขาไปเลย

อำนาจเทกันกลางทางอย่างนี้เลยเหรอ